ในขณะที่การจัดตั้งรัฐบาลนะคะของรัฐบาลชุดใหม่
ยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาพอเห็นบ้างแล้ว
แต่คุณผู้ชมคะมันมีเรื่องให้ได้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอีกแล้ว

ออกมาพูดถึงว่าควรมีการตั้งรัฐบาลแห่งชาติไหม
เสนอแนวคิดนี้ขึ้นมาแล้วพูดถึงเรื่องว่า
มาตราเรื่องนี้น่าสนใจ
แต่คนที่จะตอบคำถามและวิเคราะห์ได้ดีที่สุด
ต้องเป็นอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับ คุณดอมครับ
คุณขวัญคุณน้ำแข็งครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้
ต้องเริ่มตั้งคำถามว่า ประเทศไทย จะเดินทางมาถึงจุดวิปริตผิดเพี้ยน ขึ้นมาอีกแล้วเหรอครับ
คำถามนี้ ถามขึ้นมาจากได้เห็นหัวข่าว หนังสือพิมพ์เช้าวันนี้หลายฉบับ
เขาพาดหัวว่าปลุกตั้งรัฐบาลแห่งชาตินี่
อ่านแล้วก็บอกเฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงครับ
เพราะมันขัดรัฐมนูล อะไรที่มันขัดรัฐมนูลเนี่ยทำไม่ได้ทั้งนั้น
อันนี้ก็รู้กันอยู่ ทีนี้พอมาดูหัวข่าวตามมา
ชงงดเว้นรัฐธรรมนูญบางมาตรา นี่ มันสำคัญตรงนี้
แล้วข้อเสนอนี้เนี่ย
รัฐบาลแห่งชาติเนี่ย จะเอาใครมาร่วมรัฐบาลบ้าง
โอ้ พออ้าปากก็เห็นลิ้นไก่เลยครับ
ให้ดึงสองพรรคลุงทั้งรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐมาร่วมด้วยนี่
เห็นหัวข่าวนี้แล้วบอกโอ้ มันจะอะไรกันเนี่ย
พอตั้งสติได้ก็นึกถึงภาษิตโบราณที่ว่า
เออเราอย่าไปถือคนบ้าอย่าไปว่าคนเมา
เพราะว่าพอหายบ้าหายเมาแล้ว เขาก็ลืมไปแล้วว่าเขาพูดอะไรออกมา
ก็จบไป แต่นี่ คนที่เสนอเนี่ย
มันไม่ได้เป็นคนบ้าและไม่ใช่คนเมาครับเราถึงต้องให้ความสำคัญ
เพราะคนเสนอเป็นสวครับ
เป็นสมาชิกวุฒิสภา ชื่อจเด็ดอินสว่าง
เมื่อวานเนี่ยลองดูหน่อยว่าเขาเสนอยังไง
เริ่มที่นักข่าวถามถามอย่างนี้
ถามว่าในขณะนี้ ในกลุ่มสวมีการพูดถึงแคนดิเดตนายก
จากพรรคชนะเลือกตั้งอันดับหนึ่ง
อาจจะไม่ได้เป็นนายก ได้มองตัวเลือกอื่น
จากพรรคอันดับสองไว้บ้างหรือเปล่าครับ

คุณจเดชบอกว่าไม่มองพักอื่นแต่มีแนวคิดที่อยากเสนอ
ในชั้นกรรมธิการการพัฒนาการเมือง
และการมีส่วนร่วมในฐานะที่ผมเป็นรองประธาน
ว่าสิ่งที่จะตอบโจทย์การเมืองได้ตอนนี้คือ
รัฐบาลแห่งชาตินี่
แล้วอธิบายว่า ให้แต่ละพรรคนำข้อดีของตนเอง
มาร่วมทำงานกันเพื่อบ้านเมือง
ให้ทุกพักนำส่วนที่ดีงามมาทำงานร่วมกัน
ประสานประโยชน์พุ่งเป้าไปที่ความมั่นคงของชาติ
นักข่าวก็ถามสิครับว่า
มันจะเป็นไปได้ไหม เพราะตามกติกามันมีเงื่อนไขรัฐธรรมนูญกำหนดไว้อยู่
เอาล่ะสิสวจะเด็ดก็บอกว่า
สามารถงดเว้นการใช้รัฐธรรมนูญ บางมาตราที่เป็นปัญหาได้
เพื่อเป็นทางออก การเมืองไทยไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้
ทุกอย่างเป็นไปได้เพื่อประโยชน์ประเทศชาติ
นักข่าวเขาก็ตั้งคำถามอย่างนี้
บอกว่าที่ผ่านมารัฐบาลแห่งชาติเนี่ย
จะพูดถึงกันต่อเมื่อ มีความขัดแย้งหรือมีปัญหา
แต่ขณะนี้มันไม่มีสัญญาณขัดแย้งอะไรนี่ครับ
สวจะเด็ดตอกบอกว่าไม่จำเป็นต้องเกิดความขัดแย้ง
หรือรอให้การตั้งรัฐบาลแห่งชาติหรอก
รัฐมนูลไม่ได้ห้าม หากห้ามก็งดใช้สิ
นักข่าวถามก็บอกว่านี่ถามประโยคนี้
รัฐบาลแห่งชาตินี่คือการรวมทุกพรรค
รวมทั้งรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐ
เป็นรัฐบาลได้หมดใช่ไหมครับ
สวจเดชบอกว่า เน้นเลยพรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคพลังประชารัฐ
ก็เอาส่วนที่ดีมารวมกันเพื่อรักษาประโยชน์
ประสานความคิดไม่เบียดเบียนจะทำให้ประเทศไทยแข็งแกร่งเจริญรุ่งเรือง

โพรงให้กระลอกแบบนี้

นึกถึงที่ขีดเส้นใต้ไปวันก่อน
ที่นักข่าวสายทหารคุณวาสนานาน่วม
โพสต์ว่าในวันที่พลเอกประยุทธ์
ไปพบกับสสรวมไทยสร้างชาติกับผู้บริหารพรรคเนี่ย

พูดบางตอนว่าให้สอสอพวกเราอยู่เฉย
แล้วมีประโยคนี้ที่คุณวาสนาเอามาย้ำ
ยังไงยังไงเราก็ได้เป็นรัฐบาล
ผมก็ฟังคุณวาสนาหลายรอบ
ท่านคุณวาสนาบอกว่าท่านพูดแบบนี้จริง
แล้วในคลิปเนี่ย คุณวาสนายังพูดเลยครับว่า
นึกไม่ออกว่ารวมไทยสร้างชาติจะเป็นรัฐบาลได้ยังไง
ในสมการการเมืองที่เป็นอยู่ตอนนี้

แต่พอมาฟังข้อเสนอของสวจเด็ด
เราก็ลองเอ๊ะ เอ๊ะ
หรือว่าเขารู้กันอยู่แล้วว่ามีช่องนี้รูนี้ให้รอด
คือการตั้งรัฐบาลแห่งชาติ
ผมกับสวจเด็ดเนี่ยเราอยู่ในวัยไล่เลียงกันนะฮะ
ผมว่าคนรุ่นเราเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมา
ยังมีลมหายใจอยู่ก็ถือว่าเป็นโชคแล้วครับ
เราหายใจทิ้งไปวันๆก็ต้องมีสติกำกับลมหายใจว่า
เราควรทำอะไรไม่ควรทำอะไร
อย่าให้เด็กรุ่นหลังมันถอนงอกเอาครับ
คุณจเด็ด รู้ดีว่าการงดเว้นการใช้รัฐมนูลนั้นเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับ
ผมขออ้างเอาคำพูดของนักกฎหมายคนสำคัญ
นักวิชาการนักกฎหมายคนสำคัญ
ศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางสุครับ

เรื่องการงดใช้รัฐมนูลบางมาตรา
ไม่มีคำอธิบายใด
ที่ชอบด้วยหลักนิติธรรม
มาสนับสนุนได้เลย

เป็นการทำรัฐประหารจำแรงดีๆนี่เอง
เป็นการทำรัฐประหารจำแรงดีๆนี้เอง
ผมสะดุดคำนี้ครับ
คำว่ารัฐรัฐประหารจำแรง
คือ ทำรัฐประหารโดยไม่ต้องลากรถถังออกมา ก็ยึดอำนาจได้
แต่ยึดอำนาจโดยการ งดเว้นการใช้รัฐมนูญบางมาตรา
ผมถึงบอกว่าการเดินทาง บนเส้นทาง สายประชาธิปไตยเนี่ย
หนทางมันยาวนานหน่อย ประเทศแบบเราเราเนี่ย
ทางเดินมันคลุคลาหน่อย เดินแล้วเจ็บเท้า เดินแล้วเจ็บปวด
แต่ว่า ถึงยังไงเราก็ไม่ควรชวนกันเอาหัวเดินต่างเท้าครับ

ไม่อายพวกเรากันเองคนไทยกันเองก็อาย ต่างชาติบ้าง
อย่าลืมนะครับว่าหลังเลือกตั้งคราวนี้ สื่อต่างชาติเนี่ยที่เขามาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ในบ้านเราเนี่ย
หรือเขามีสำนักงานของเขาอยู่ในบ้านเราเนี่ย
เขากำลังจับตาดูว่า หลังเลือกตั้งแล้ว ประเทศไทยจะเป็นยังไง
ทางเดินประชาธิปไตยมันจะไปยังไง
เขากำลังถามกันอยู่ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย
ประเทศไทยจะใกล้เคียงกับพม่าไหม
องซานซูจีชนะการเลือกตั้ง แต่แพ้กลเกมของผู้มีอำนาจ
เรามาไกลกว่าพม่าเยอะแล้วนะครับ
เรื่องของการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
ให้นึกถึงเรื่องนี้ไว้ให้มากมาก อายเขาครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ เที่ยงวันนี้ครับ

คำเด็ดของอาจารย์วันนี้เยอะแยะมากมาย
อาจารย์บอกว่าทางเดินของประชาธิปไตย
มันค่อนข้างยาวไกลอาจจะต้องใช้เวลา

โอ้โหแล้วคุณสุธินคลังแสงของพักเพื่อไทยก็ออกมาโต้แล้วนะครับ
บอกว่าถ้าจะให้มีการตั้งรัฐบาลแห่งชาติเนี่ย แล้วจะเลือกตั้งกันทำไม